แต่ก็คงจะไม่เดือดและไม่ร้อนเท่ากับไอจีของคุณแจ๊สชวนชื่นอย่างแน่นอนนะคะ
รัฐของเราก็พยายามติดต่อเพื่อขอสัมภาษณ์แต่ว่า
ก็ไม่สามารถที่จะติดต่อได้นะคะคุณผู้ชม
ต้องอยู่ในกรอบนะเพราะไม่ใช่พื้นที่ของเราเพียงแค่คนเดียวนะ

กว่าอากาศวันนี้อีกจริงนะสำหรับข่าวนี้
โอ้โหใครก็ไม่ชอบแหละให้มาว่าพ่อแม่เนี่ย
ถ้าคิดเป็นใจเราเราจะชอบเหรอนะ
อย่าไปพูดถึงครอบครัวเลยดีกว่านะส่วนอีกหนึ่งครอบครัว